อัปเดตคดีคุณแตงโมกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ศาลจังหวัดนนทบุรี
ได้นัดเจรจาคุ้มครองสิทธิ์ผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งผลสรุปก็คือคุณแม่ของคุณแตงโม
พอใจค่าเสียหายที่คนบนเรือจะเยียวยา
รวมเป็นเงินเก้าล้านสองแสนบาทนะคะ
แล้วก็ยอมถอนการเป็นโจทย์ร่วมในคดีอาญาค่ะ

ปตนุพัฒน์โรเบิร์ตภัยบูลจ๊อปนิทัศน์
กระติกอิสรินแซนวิสาพัฒน์และเอ็มพีมนะคะ
วันนี้ก็ทยอยเดินทางมาศาลจังหวัดนนทบุรี

ในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
ซึ่งพนักงานอายการเป็นโจทย์ฟ้องจำเลยทั้งหกคน

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และทั้งหมดปฏิเสธข้อกล่าวหานะคะ

สารก็ยังนัดเจรจากลายเกลี่ยค่าเสียหาย

ซึ่งก็คือนางพนิดาคุณแม่ของแตงโมด้วยนะคะ

วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานบอกสีหน้ายิ้มแย้ม

แล้วหลังจากที่ใช้เวลานานกว่า ห้า ชั่วโมง
จำเลยตกลงทำสัญญาปรณีประนอม
กับคุณแม่ของคุณแตงโมนะคะ
และชดใช้ค่าเสียหายต่อหน้าศาลแล้ว

โดยจำเลยวางเงินสดสี่แสนบาท

เพื่อจ่ายค่าเยียวยาต่อหน้าศาลรวมสองล้านบาท
ในจำนวนนี้คือยอดรวมทั้งหมด หก คนนะคะ
รวมถึงได้ทำสัญญาให้เงินรายเดือน
เดือนละสามหมื่นบาทเป็นเวลายี่สิบปี
รวมเป็นเงินเจ็ดล้านสองแสนบาท

รวมทั้งหมดเก้าล้านสองแสนบาท
จึงได้ถอนคำร้องขอเป็นโจทย์ร่วมในคดีอาญาด้วยค่ะ
โดยมีรายงานว่ากระติกกับแซนนั้นได้มอบต่างหูให้กับคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วคุณแม่ของคุณแตงโมก็ขึ้นรถกลับบ้านโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนนะคะ
ส่วนในคดีอาญานั้นศาลนัดสอบปากคำวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ค่ะ
บรรยากาศภายในศาลวันนี้นะคะผู้สื่อข่าวเรารายงานเข้ามา
บอกว่า คุณแม่กับจำเลยทั้งหกพูดคุยสนทนากันดีนะคะ
โดยเฉพาะปอกับโรเบิร์ตแม่เรียกว่าลูกรักตลอดเลย
สั่งต่างหูที่แซนกับกระติกมอบให้แม่เนี่ยเป็นต่างหูมุกราคา ห้าหมื่น บาทค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะคะ

จริงพอคดีนี้จบก็มีการโพสต์แบบนี้เลย

ความยุติธรรมถูกพรากไปเพราะเงินเก้าล้านสองแสนบาท
คนอย่างพวกเราก็ได้แต่เบ้ปาก
ทนายตั้มก็โพสต์รูปนี้เลยนะคะ
ในโลกออนไลน์ก็มีการหยิบยกเรื่องนี้
มาพูดถึงกันอย่างร้อนแรงอีกนะคะ
บางคนก็บอกว่าขออนุญาตอ่านตามนี้นะคะ
ราคาถูกเกินไปมากสำหรับชีวิตคนคนหนึ่ง
คุณผู้ชมก็ลองดูในคอมเมนต์ของแต่ละท่าน

มีการติดแฮชแท็กนะคะ
แล้วบางคนก็บอกว่าขอให้คนอื่นแยกย้ายกันกลับบ้าน
เพราะคุณแม่มีความสุขและพอใจแค่นี้เรื่องจบ
มีความเห็นหลากหลายเรื่องนี้ก็กลับมาเป็นที่
พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคดีของคุณแตงโมค่ะครับ